เอาละฮะมาเรื่องที่พี่ปุ้ยบอกไว้ช่วงที่แล้วเรื่องของป้าข้างบ้าน
ทนไม่ไหวเฮ้ยทำไมเอาขยะมาทิ้งหน้าบ้านฉันน่ะ
ก็เลยหอบขยะไปทิ้งหน้าบ้านอีกคนนึง
แต่ทีนี้คุณผู้ชมถ้าฟังแค่นี้นะคุณอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยป้าทำไม่ถูกหรือเปล่า
เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังว่าความแต่ละฝั่งเนี่ยเขาว่ายังไงแต่ก่อนอื่นไปดูก่อนฮะ
ภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ยจะเห็นพฤติกรรมของคุณป้าท่านนี้นะครับ
เป็นผู้หญิงสูงอายุคนหนึ่งใช้เท้าเนี่ยเตะถุงขยะไปหน้าบ้านอีกคนนึง
ที่อยู่ใกล้ใกล้กันแล้วตรงนั้นมันเป็นร้านสกรีนเสื้อด้วย
แล้วบางวันนะเมื่อร้านสกรีนเสื้อเขานำถุงขยะไปตั้งไว้ที่ข้างเสาไฟฟ้า
คุณป้าแกไปหยิบกลับมาแล้วก็โยนกลับมาครับ
สกรีนเสื้อยอมที่ไหนล่ะโยนกลับไปด้วยเช่นกัน
ต่างฝ่ายต่างโยนกันไปกันมาหลายครั้งเลย
บางวันคุณป้ามีการเอาถุงเลือดนะครับคุณผู้ชม
ถุงเลือดคล้ายกับเลือดหมูมาเทบนพื้น โอ้แล้วก็เอาสิ่งของต่างๆนานามาวางกีดขวางทางเดินด้วย
ตรงนั้นมันจะเป็นปากซอยวัดไตรสามัคคีถนนสุขุมวิทย์อำเภอเมืองสมุทรปราการครับ
ก็จะเป็นอาคารพาณิชย์ติดถนนเนี่ยมีสามคู่หาด้วยกันตรงนั้น
แล้วตรงนั้นมันคือจุดทิ้งขยะครับอยู่แถวเสาไฟฟ้าระหว่างตึก
แล้วก็ยังมีกระถางทูบรูปปั้นกุมารทองตั้งอยู่ด้วยบนพื้นเนี่ยจะมีคราบคล้ายๆคราบเลือดหมูอย่างที่บอกไป
ผู้สื่อข่าวทราบข่าวปุ๊บเนี่ย ลงพื้นที่ไปไปเจอกับเจ้าของร้านสกรีนเสื้อ
ชื่อว่าคุณธีรชัยครับ คุณธีรชัยเขาเล่าแบบนี้ ปกติแล้วทางเทศบาลจะเข้ามาเก็บขยะทุกคืนแหละ
ซึ่งจุดนั้นเจ้าหน้าที่จะให้วางขยะทิ้งไว้แถวแถวเสาไฟฟ้าซึ่งมันอยู่ใกล้กับบ้านของคุณป้าในคลิปนั่นเอง ครับ
ถามว่าทำไมไปตั้งตรงนั้นน่ะคุณธีรชัยบอกจุดนั้นเนี่ยมันจะทำให้เจ้าหน้าที่เทศบาลเขาเก็บขยะได้สะดวกแล้วก็ง่ายไงครับ
แต่มันอาจจะทำให้คุณป้าเขาไม่พอใจก็เลยเกิดเป็นเหตุการณ์ตามภาพแบบนี้บ่อยเลย
พี่ธีรชัยนะจริงแกบอกแกเคยพยายามไปพูดคุยกับป้าแล้วแต่ป้าเนี่ยไม่ยอมคุยด้วย
ทางเทศบาลเองไม่ได้นิ่งนอนใจเคยเข้ามาแก้ไขปัญหาแล้วแต่ก็ยังไม่จบครับ
คุณธีรชัยเขาเลยตัดสินใจเอาภาพกล้องวงจรปิดหน้าร้านเขานี่แหละ ไปโพสต์ลงโซเชียลมีเดียเลยฮะ ครับ
ผมว่าไม่ไม่ได้เกะกะแต่เขาอะ หนึ่งไม่อยากให้ทิ้งขยะหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้เพราะเขาไม่คุยไง
คุณป้าบ้างดีกว่าคุณป้าท่านนั้นก็คือคุณสาวิตรี

คุณป้าสาวิตรีบอกถ้าหากจะทิ้งขยะเนี่ย

จะมาบอกว่าเทศบาลอนุญาตไม่ได้
เพราะป้าเคยบอกกับเทศบาลไปแล้วว่า
ป้าก็ต้องค้าต้องขายนะแล้วจุดนั้นมันหน้าร้านของป้าเลย

ว่าทำไมไม่เอาขยะไปทิ้งตามถังขยะล่ะ

เพราะแต่ละห้องแต่ละบ้านเขาก็แขวนของเขาอยู่แล้ว
ปัญหามันก็ไม่เกิดว่าบ้านใครบ้านมันอยู่แล้ว
ขยะเขาก็ทิ้งวางอยู่หน้าร้านของเขา
แต่สองบ้านนี้มันมาทิ้งหน้าร้านเรา
มันใช่เหรอมันไม่ใช่
นี่ป้าบอกเลยมันไม่ใช่
ผมว่าผมฟังได้นะ

ว่าไอ้เสาไฟฟ้าตรงนั้นต้องเป็นที่ศูนย์รวมถังขยะ
ของทุกบ้านถ้าเป็นหน้าบ้านดอมอะ
ถ้าเป็นหน้าบ้านปุ้ยอะถ้าเป็นหน้าบ้านผมอะผมก็

เกิดเราเปิดร้านขายของอย่างนี้

มันจะขายของยังไงล่ะดีไม่ดีสกปรกมีเชื้อโรคอีก
ทีนี้เราฟังคู่กรณีทั้งสองฝั่งไปแล้วนะ

มาฟังชาวบ้านบ้างชาวบ้านแถวนั้นเขาบอก
คุณป้าคนนั้นเนี่ยเคยเปิดร้านเฟอร์นิเจอร์
แล้วก็ปิดกิจการไปตอนนี้ป้าเขาอยู่คนเดียว
ไม่ค่อยสูงสิงไม่ค่อยคุยกับใคร
แถมยังมีพฤติกรรมแปลกก็คือกลางคืนเนี่ย
มักจะออกมาไหว้สารครับ
ไหว้สารแล้วก็เอาเลือดหมูมาเทบริเวณศาล

แต่อันนี้มันก็มันก็แบบนะ
เลือดมาเทเนี่ยอันนี้มันก็เกินไปหน่อยถ้าพูดกันตรงอะ
แต่ปกติผมเวลาเห็นว่าเทศบาลเขาจะมาเก็บขยะเนี่ยไอ้
จุดที่ชาวบ้านแถวนั้นจะเอาขยะไปทิ้งไว้

ใช่ เออจะมีถังขยะใหญ่ไว้เลย

โอ้โหนี่ไม่แน่ใจต้องให้เทศบาลมาแก้ไขปัญหาหรือเปล่า อืม
เห็นบอกเคยเข้ามาเคลียร์แล้วแต่ว่าไม่เป็นผลนะครับ